เกิดขึ้นบนถนนบ้านบึงแกลงจังหวัดระยองค่ะ

โฟล์กลิฟต์ก็คือรถที่เขาเอาไว้ใช้ขนของ

ถ้าเราไปห้างจะเห็นยกขึ้นยกลงตามชั้นต่าง

หลังจากนั้นขับรถโฟล์กลิฟต์นี่แหละกลับบ้าน
ใช้เส้นทางแกลงบ้านบึง
หลังจากนั้นค่ะรถเกิดเสียหลัก
พลิกคว่ำตกลงไปที่ร่องกลางถนน
แล้วหลังคาโครงของรถเนี่ยมันลงมาทับคอคนขับ เอ๊ะรถแบบนี้
โดยสารบนถนนได้เหรอคะ

คือวิ่งอยู่ริมแล้วมันคือลักษณะของล้อมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเหมาะสม

พอมันตกริมนิดเดียวปุ๊บควิกพลิกคว่ำแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจสพแกลงจังหวัดระยองได้รับแจ้งเหตุค่ะ
รถโฟล์กลิฟต์พลิกคว่ำและมีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจสอบค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุพบรถโฟล์คลิฟต์พลิกคว่ำอยู่บนไหล่ทาง และไปพบศพนายจันเคลือบศรีเป็นคนขับรถค่ะ สภาพศพ
หลังคารถโฟล์คลิฟต์ทับที่คอเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่ารถคันนี้เป็นของบริษัทรับเหมา

ว่าจ้างให้นายจันทร์ผู้ตายขับรถคันนี้ออกไปทำงาน
เพื่อที่จะยกของและหลังจากนั้นย้ายของเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องขับกลับมาที่บริษัทและในช่วงเดินทางกลับนี่แหละ
คาดว่าผู้ตายน่าจะขับมาด้วยความเร็วตามถนนสายดังกล่าว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักค่ะ
พลิกคว่ำลงไหลทางแล้วก็ตกลงไปในร่องกลางถนน
ทำให้โครงหลังคาซึ่งมันเป็นเหล็ก
ไปทับคอคนขับจนเสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุนะคะ
พร้อมกับจะประสานเจ้าของรถคันนี้มาตรวจสอบและสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เพื่อรอให้ญาติติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปค่ะ